โหไทยแลนด์
โหไทยแลนด์วันเสาร์นี้
ใบตองจะพาไปบุกเกาะคำชโนธ
จังหวัดอุดรธานี

มีคนเดินทางมาที่เกาะคำชโนธนี่เยอะขนาดไหนคะ
เฉลี่ยวันละหมื่นคน

ที่มาของเกาะลอยน้ำคำชโนธ
มันจะเหมือนฟองน้ำที่มันยุบตัวพร้อมที่จะลอยน้ำได้ตลอดเวลา อ๋อ

และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จุดเชื่อมต่อสามโลก
ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเอาไม้ไผ่มายั่งลง

ไปดูต้นมะเดือยักษ์จุดรวมพลคนชอบเสี่ยง
มันขึ้นแบบเป็นนูนขึ้นมาเลย
พลาดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
บ่ายโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง
สอง โอ้โหไทยแลนด์เป็นยังไงบ้างนี่แค่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ
ต้องจะพาคุณผู้ชมไปบุกเกาะคำชโนธ
เพราะว่าเกาะคำชโนธเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เดี๋ยวนี้คนไปกันเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็มีทั้งเรื่องเล่ามีตำนานความเชื่อเยอะแยะมากมายที่อยากจะเล่าต่อให้กับคุณผู้ชม
เผื่อบางครั้งบางทีใครที่ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้มีโอกาสไปจะได้รู้ว่าตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเกาะคำชะโนดนั้นมีที่มาที่ไปยังไง

นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูชัดจากมุมด้านบนแบบนี้นะคะ
เกาะคำชโนธเป็นสถานที่ที่ร่ำลือกันในเรื่องของตำนานความลี้ลับต่าง
เหมือนเป็นดินแดนพิษวงศ์ที่หลายคนอยากจะมาพิสูจน์และก็อยากมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ตามมาพาคุณผู้ชมไปถึงที่เลยไปบุกกันเลยนะคะ
การไปเยือนเกาะคำชโนธครั้งแรกของดิฉันนะถือว่าเป็นโอกาสดีมากได้พูดคุยกับพ่อจ้ำ
นี่คือพ่อจ้ำนะคะพ่อจ้ำเนี่ยลักษณะเขาเป็นคำเรียกของผู้ที่ประกอบพิธีเป็นพรามนะคะ
ที่นำสวดนำบูชาเครื่องเส้นไหว้ต่างแบบนี้นะคะ
จ้ำคนนี้เป็นคนที่เล่าตำนานจุดสำคัญต่างบนเกาะคำชโนธให้เราฟัง
อย่างเช่นมีอยู่จุดหนึ่งที่สำคัญมากก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเชื่อว่าหลายคนรู้กันดีว่ามันคืออะไร
แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรื่องชื่อของคำชโนธมาก
เขาเชื่อกันว่าตรงนี้นะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดานและโลกมนุษย์
ก็จะมีตำนานเรื่องเล่าค่ะเกี่ยวกับแม่น้ำโขงแล้วก็พญาศรีสุโธหรือว่าพ่อปู่ศรีสุโธที่มากราบไหว้มาขอพรกันเนี่ยแหละ
และหนึ่งในนั้นก็คือที่เกาะคำชโนธแห่งนี้เรื่องราวมันจะน่าตื่นเต้นและสนุกสนานขนาดไหน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมติดตามกันในรายการดีกว่านะ สำหรับผู้ที่เดินทางมาที่เกาะคำชะโนดนะคะ
ต้องไม่พลาดเลยที่จะต้องแวะมาจุดที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้เขาที่เราเห็นแบบนี้คือเขาได้ทำการก่อสร้างเป็นบ่อน้ำ
ขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบคือจริงก็ไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะคุณผู้ชมสร้างบ่อน้ำขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ
เพื่อที่ประชาชนเนี่ยจะได้ตักน้ำที่มันบริสุทธิ์แล้วก็สะอาดเพราะว่าเขาจะเชื่อว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอามาปะพรมร่างกายแล้วจะเป็นสิริมงคลใช่ไหม
ก็เลยติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้น้ำเนี่ยมันมีความสะอาดแล้วก็ประพรมรูปหน้ารูปตัวหรือว่าบางคนก็ตักกลับไปบูชาที่บ้านก็ได้
แต่เขามีข้อห้ามก็คือห้ามนำภาชนะอย่างอื่นมาตัก หรือห้ามนำไปล้างเท้า ทางคำชะโนดเขาจะมีภาชนะที่เป็นขวด เอาไว้ให้ ถ้าสำหรับใครที่ อาจจะนำกลับบ้านไปบูชานะคะ อ้าวเออ เออ อ๋อ อ๋อ ครับ
บ่ายโมงตรงไปเปิดตำนานเรื่องเล่าที่เกาะคำชโนธพร้อมๆกันนะคะ
วันเสาร์ จำให้แม่นนะ วันเสาร์แล้ว อืม ใช่แล้วค่ะ วันเสาร์บ่ายโมงตรง
ครับ ก็จบจากตลอดข่าวพอดีก็ ดูกันไปยาวๆเลย